มันอาจจะเหงาหน่อยถูกไหมเหงาบางทีถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยง
ก็ยังพอมีเพื่อนเล่นนะแต่ถ้าบางคนไม่ได้เลี้ยงสัตว์สิคุณ
มันก็ต้องมาถึงจุดที่เราต้องไปเล่นกับอะไรที่มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแบบนี้ค่ะ
ฮัลโหล Hi เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ถึงขั้นต้องเล่นกับกบแล้วคุณชนะคุณใบตอง โอ้โห

เนี่ยเวลากวักมือเรียกเห็นไหมกบกระโดดมา
แต่มันพลาดไงเขาจับไม่ทันมันก็เลยหงายท้องเล่นไปจักรจี้มันซะอย่างนั้น
เกาพุงเลย เออแล้วถามมันหน่อยมันมันอยากเล่นด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งเคยเห็นอะเกาพุงกบเป็นสุนัขเป็นแมวเลย ดูสิ

มีท่าขอขอคางเกยคางหน่อยสิจ๊ะ

แนะนำว่าต่อไปทำเป็นฟาร์มเลยค่ะคุณจะได้ไม่เหงา
เป็นฟาร์มกบฟาร์มเขียดก็ว่ากันไป
หรือจะเลี้ยงหนูแบบคุณชนะก็ไม่ว่ากัน

ไม่ดีอย่าเลี้ยงเลยหนูไม่เอากลัวกลัวกลัว กลัวหมดตัวดิ ไม่เหลืออะไรแล้วเลี้ยงเยอะๆหมดตัวดิ กลัวโดนจับได้ นั่นแหละ